เดี๋ยวไปช่วยลุ้นหน่อยนะฮะช่วยลุ้นว่าไอ้เจ้าน้องหมาตัวนี้คือไม่รู้ก่อนนะ
ไม่รู้ว่าอีท่าไหนทำไมอยู่ดีเนี่ยปากของมันจึงไปเกี่ยวเบ็ดได้ฮะ
ฮะ ปากเกี่ยวเบ็ดคือเบ็ดต้องตกปลาถูกแต่รอบรอบนี้น้องหมาเขาเรียกว่าตะกร้อเหรอ
ตะกร่อเบ็ดอะ คือมันเป็นพวงพวงอะ แล้วปากของมันเนี่ยเกี่ยวไอ้ตัวตะขอเลยอะ
และหน้าตามันคือคือเข้าใจได้เวลาเข็มทิ่มเรานิดเดียวเราก็รู้สึกเจ็บแล้ว
อันนี้คือเบ็ดทั้งทั้งอันน่ะตรงตัวตะขอเกี่ยวที่ปากมันเขาชื่อเจ้าปิง เจ้าปิง
เป็นหมาจรแล้วก็เดินเต็ดเตรเล่ร่อนอยู่แถวโรงเรียนจังหวัดปฐุมธานี
ไม่รู้ไอ้ท่าไหนฮะคุณครูภาษาอังกฤษคุณครูท่านเห็นท่านก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
มาช่วยแล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำตามกระบวนการคือตัดหัวมันออกไอ้หัวหัวเบ็ดนะ
ตัดหัวแล้วก็ค่อยย้อนสอนออกมาถ้าหากดึงออกมาล้วนเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวเงี่ยง
มันจะยิ่งทำให้ปากมันบาดขึ้นนะครับไม่ทราบว่าอยู่ดีๆทำไมมันจึงไปเคี้ยวเบ็ดได้
เป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนตกปลานักตกปลาแกจะทำหล่นไว้หรือแกลืมไว้
แล้วมันจะมีกลิ่นคาวๆไอ้นี่ก็หิวโซ ไม่รู้ยัง ไงก็คว้างับเข้าไปเลย เออเป็นไป ได้
ได้เต็มนะฮะหายเรียบร้อยแล้วก็ยืนซ่าที่โรงเรียนได้